เช้านี้มาเริ่มดูข่าวที่มันสดใสกันหน่อยพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันหน่อย
ถ้าคุณผู้ชมจำได้จากเหตุการณ์ถ้ำหลวงที่เชียงบราย อืม
จะมีพระเกจิรูปหนึ่งที่โด่งดังมาก เข้าไปร่วมช่วยเหลือเด็กๆในครั้งนี้คือ ใช่ค่ะ
พระครูบาบุญชุ่มนะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมกัน
ทำบุญหน่อยคุณผู้ชมพระครูบาบุญชุ่มเขานำญาติโยมสวดมนต์นะฮะ
เป็นการสวดมนต์เย็นเมื่อค่ำที่ผ่านมาของเมื่อวาน
แล้วเช้านี้จะมีการนำญาติโยมเนี่ย ร่วมกันทำบุญตักบาทนะฮะ
สำนักปฏิบัติธรรมดอยเวียงแก้วครับ
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนะฮะพระครูบาบุญชุ่มยานสังวโรนะฮะ
ออกมาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กของฝั่งเมียนมาร์
มาถึงสำนักปฏิบัติธรรมดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงบราย
โอ้ชาวบ้านพอทราบข่าวนะฮะโอ้โหไปเต็มวัดเลย
เนี่ยฮะเต็มไปหมดดึกแค่ไหนก็มา เพราะว่านานนานครั้งอะค่ะ
จะได้เจอกับครูบา จริง ถูกต้อง ท่านจะออกมาจากฝั่งนั้นอะ
ท่านบำเพ็ญอะไรอย่างนี้ท่านก็อยู่ในถ้ำไงถูกต้อง
ห้ามแบบเข้าไปปิดวาจาแบบเจ็ดวันสิบวันอะไรอย่างนี้นะครับ
ท่านก็มาพาชาวบ้านสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็เทศประมาณสักยี่สิบนาที
ก่อนจะให้ศีลให้พรทุกคนให้ประสบความสำเร็จให้อยู่ดีมีสุขนะมีโชคมีลาบ
จากนั้นก็พากันสวดมนต์อีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่พระครูบาบุญชุ่มจะเข้าไปจำวัดในกุฏิกลางน้ำครับ
แล้วเจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับนะฮะจะมีการทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณบันไดนาค
จากนั้นพระครูบาบุญชุ่มจะแสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชนที่ไปร่วมงานในวันนี้ด้วย
แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเย็นอีกจะมีการทำพิธีสืบดวงชะตาหลวงพระครูบาบุญชุ่มในวันพรุ่งนี้คือเก้ามกราคม
ซึ่งก่อนที่พระครูบาบุญชุ่มนะจะข้ามพรมแดนแม่สายมาเนี่ยแวะทำพิธีสวด พระพุทธมนต์นะที่บ้านของนายอาภะ
ซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวจีนอยู่นานเจ้าของปั๊มน้ำมันแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการการค้าหลายแห่ง
เพื่อความเป็นสิริมงคลช่วงปีใหม่นะครับคือคนนับถือท่านเยอะเหลือเกินนะฮะ
แล้วก็เดินทางไปที่วัดพระธาตุโป่งโละนะฮะทำพิธีเจริญภาวนาสวดพระพุทธมนต์กรบดินลงเสาเอกก่อสร้างเมนแบบมาตรฐานแห่งแรกของท่าขี้เหล็กด้วย
เพื่อให้ชาวบ้านท่าขี้เหล็กนั้นได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เพราะฝั่งนั้นบางทีเวลาจะมีการเผาศพชาปนกิจมันก็ลำบาก
ยังคงเป็นแบบ กองฟืนกองฟอนกันอยู่ก็เลยต้องทำเป็นเมนขึ้นมาแบบนี้นะฮะก็สาธุครับพระครูบาบุญชุ่ม นะครับ